ถ้าดูจบบอกว่าจะไปเที่ยวไหนดีนะ

ใช่เพราะคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกนั่นแหละครับ
เราก็เลยบอกต่อนะครับบอกว่าชัยนาธมีงาน
หุ่นฟางนกโอ้โหมหากรรมหุ่นฟางนกที่ยิ่งใหญ่ของชาวชัยนาทเขา ค่ะ
กุมภาพันธ์ไปเที่ยวกันได้นะครับ
แล้วถ้าไปชัยนาธแล้วเลยขึ้นไปอีกไปเชียงใหม่
ต่อ ไปเชียงใหม่ มีอะไรมีอะไรเชียงใหม่
ต้องไปดูดอกไม้ ดอกไม้ที่อยู่ในชุดคุณอารยาว่าสวยแล้ว ครับ
ที่ สวย กว่า ที่นั่นสวยกว่าอ่าที่นั่นเขามีสีสัน
ใช่ค่ะเป็นงานดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ
งานนี้ภายใต้แนวคิดดอกไม้สะพรั่งงามเทิดนามองค์ภูมิพล

อากาศดีด้วยแหละ
แน่นอนช่วงนี้ภาคเหนืออุณหภูมิก็ลดลงด้วยนะคะ
น้องเขาถือป้ายเป็นหัวใจเจียงใหม่เจ้า ใช่ค่ะ
คือดอกทิวลิปนะสวยงามทีเดียวดอกจริงด้วยนะคุณผู้ชม
มาจากดอยอินถนนกว่าสองหมื่นต้น
นำมาจัดแสดงภายในงานมหากรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่สี่สิบเอ็ด
ที่บริเวณสวนสาธารณะน้องบวกหาดอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ ครับ
ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดดอกไม้สะพรั่งงามเทิดนามองค์ภูมิพล
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดอุโมงต้นไม้ที่สวยงามตระกาลตา
มีพันไม้ดอกไม้ประดับอีกมากมายเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันด้วย
ไม่พอแค่นั้นนะคะ มีอะไรอีกครับ
มีการจัดนิทัศกาลสวนไม้ดอกไม้ประดับใต้ร่มพระบารมี
ปีแห่งการครองราชของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทร
อย่างเช่นกล้วยไม้กระบองเพชรไม้อวบน้ำไม้ประดับกระถาง
เฟิร์นประดับสีบอนสีชวนชมยักษ์โกศลโป๊ยเซียนบอนไซสับปะรดสี

ส่วนวันนี้ค่ะมีประกวดขบวนรถบุพชาติดอกไม้สดจากหน่วยงานต่างๆในพื้นที่
ประกวดนางงามบุพชาตินางงามบุพชาตินานาชาติ
นี่ประกวดกันเยอะเลยนะคะแต่ละปีก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวอย่างมาก
งานจัดถึงวันพรุ่งนี้นะจ๊ะห้ากุมภาพันธ์ไปกันได้เลยค่ะ
ส่วนใครไปภาคเหนือช่วงนี้นะเอาเสื้อหนาวไปหน่อย
เพราะว่าคำเตือนจากกรมอุตุบอกวันที่ สี่ คือวันนี้ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์
จะมีลมตะวันตก ลมตะวันตกตอนบนจากประเทศเมียนมาแผ่เข้ามาปกคลุมภาคเหนือนะครับ
ดังนั้นอุณหภูมิจะลดลงไปประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส ก็เย็นนะคุณ
หนาวนะฮะหนาวเหมือนกันนะครับดังนั้นดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับ